ติดตามเรื่องราวกันหน่อยเพราะว่า เห็นว่า ใช่
เขาบอกว่าใช้เครื่องคิดเลขโดยไม่ต้องมีเครื่องคิดเลข
ใช้เครื่องคิดเลขโดยไม่ต้องมีเครื่องคิดเลข
คือปกติแล้วเนี่ยเวลาเราไปที่ร้านสะดวกซื้อตามห้างสรรพสินค้า
เวลาเราซื้อของแล้วเราจะเอาไปจ่ายตังค์

งานแคทเชียร์ก็จะกดตึ้งใส่ราคา
แล้วก็กดอะไรบางอย่างที่ทำให้ลิ้นชักเก็บเงินเด้งออกมา

แต่ว่าร้านขายของร้านนี้ค่ะเขามีวิธีการคิดเงินแบบไหนยังไง

นี่เป็นยังไงคุณต้องจับตาดูดีๆเพราะว่าคือระบบปฏิบัติการของเขามันค่อนข้างไวมาก
เป็นระบบสัมผัส ใช้นิ้วสัมผัสแล้วใช้นิ้วดึง ถูกต้อง
งงงงอะสิลิ้นชักเด้งออกมาตอนไหนงงอะดิ

เฮ้ยมองไม่ทันอะมันรวดเร็วมาก
ทำไมช่องใส่เงินมันถึงปรึ๊บแล้วมีการแยกช่องออกมาแบบนี้
เก๋มากเลยมองไม่ทันเลยเพลินลืมสังเกต
นึกว่ามีแคทเชียร์ขึ้นมาจริง จริง
ต่างประเทศนะบริษัทใหญ่ต้องมาดูงานที่ประเทศไทย
ทำยังไงบอกแล้วเป็นระบบสัมผัสด้วย
แล้วก็ระบุข้อความว่าความคิดเงินของแม่ค้า
แม่ค้าเนี่ยเป็นแม่ค้าร้านลูกชิ้น
เป็นแม่ค้าร้านลูกชิ้นร้านดังที่อยุธยา
อายุทยาเนี่ยรู้จักกันดีก็ตามคลิปที่เห็นกันไปนี่แหละ

แต่ที่ทำให้ทุกคนสะดุดตาก็คือตอนคิดเงินเนี่ยค่ะ
มีเครื่องคิดเงินแบบล่องหนกดไปกดมาสักพักนึง

แบ่งเป็นช่องนะเหมือนเป็นเคาน์เตอร์เหมือน
เป็นแบบว่าไอ้เครื่องคิดเลขแบบที่เราเห็นกันนี่แหละ

แยกกันไว้อย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยสวยงามมองไปมองมา

หลังจากที่เรื่องราวนี้ถูกโพสต์ไปนะคะ
มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นเยอะเลย

คุณป้าเนี่ยต้องเป็นแคทเชียร์เก่าแน่นอน

ที่สำคัญก็คือมีคนรับรองว่าร้านลูกชิ้นของคุณป้าเนี่ย
อร่อยจริงไม่ใช่แค่มาคิดเงินโชว์ความสามารถเฉย
แต่ว่าลูกชิ้นร้านคุณป้าเนี่ยอร่อยจริงด้วย
อยู่แถวจังหวัดอายุทยาแวะเวียนไปอุดหนุนคุณป้ากันได้นะจ๊ะ
คุณป้าแกจะขี่รถมอเตอร์ไซคู่ใจเร่ขายไปเรื่อย
ตามสถานที่ต่างหรือว่าเวลาคุณป้าขี่ผ่านหน้าบ้านใครก็เรียกได้
ป้าแกคิดเงินไวแล้วก็คิดเงินเป๊ะ คิดถูกด้วย